เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เตือนกันเหมือนกันค่ะเวลากินอะไรแล้วติดคอเคยไหมคะ
บางคนกางปลาติดคอบางคนอะไรติดคอหลายคนก็บอกว่าให้ปั้นข้าวแล้วก็กลืนเป็นก้อน
บางคนก็ปล่อยไว้บอกเดี๋ยวมันจะหายเองแต่บางอย่างพอไปติดอยู่ในคอมันไม่ได้หายเองนะ
ถึงขั้นต้องโอ้โหผ่าตัดแล้วก็แบบคุณหมอจะต้องแบบเป็นจริงเป็นจังอะ
อันนี้คุณหมอเป็นคนโพสต์เตือนนะในแพทย์อารักษ์วงวรชาติผู้มนุยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โพสต์เตือนเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วติดคอค่ะ นี่อะไรฮะ
นี่นะคะสิ่งที่ติดคอคือเปลือกกุ้ง เปลือกกุ้งไปแทงแล้วก็ไปติดอยู่ในคอ เปลือกกุ้ง
คุณหมอบอกว่าเป็นกรณีการรักษาของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกโรงพยาบาลสิชน
ผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบปีเปลือกกุ้งมันไปติดอยู่ในหลอดอาหารคุณผู้ชม
นี่ค่ะ บางคนพออะไรติดก็จะปล่อยแต่จริงคุณหมอบอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้นะควรจะไปตรวจไปให้คุณหมอเขาช่วยดูนะ
เศษเปลือกกุ้งขนาดประมาณสองเซนครึ่งนะคะขวางอยู่ที่หลอดอาหารส่วนบนค่ะ
ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยเขาก็กินข้าวกับครอบครัวเมนูคือแกงส้มกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ขนาดไหนเป็นกุ้งขนาดกลางนะคะ
ตอนกินเนี่ยถอดหัวกุ้งออกแบบนี้นะคะอืมแต่ลำตัวเนี่ยมันยังมีหางอยู่ครับ
ปรากฏว่าพอกินแล้วติดคอตัวที่สองเริ่มติดเลยค่ะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดอันนี้ก็ต้องเตือนกัน
เวลากินอะไรก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะพอเคี้ยวไม่ละเอียดกลืนไปปุ๊บมันติดเลย
ตอนแรกรู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงตำแหน่งลูกกระเดือก
เขาก็ทำเหมือนที่ที่ฉันบอกไปหลายคนเคยได้ยินว่าปั้นข้าวกลม
ข้าวเหนียวก็ได้เป็นก้อนแล้วกลืนนะดื่มน้ำตามนะ
ลองกลืนน้ำลายนะผู้ป่วยคนนี้ลองทำหมดทุกอย่างค่ะ
แต่มันก็ไม่ดีขึ้นยังรู้สึกปวดแล้วอาการมันก็หนักขึ้นนะคะ
เลยต้องพาไปเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีชน
พยาบาลก่อซักประวัติวัดสัญญาณชีพประเมินความเจ็บปวด
ผู้ป่วยคนนี้บอกว่าถ้าถามว่าเจ็บระดับไหนนะ
ไอ้ที่เปลือกกุ้งนี่มันไปติดคอเนี่ย
เต็มสิบให้กี่คะแนนโรงพยาบาลจะถามแบบนี้นะ

ใช่ระดับสิบเนี่ยเจ็บแบบสิบเลยนะคะ
ตอนแรกคุณหมอก็ส่องเอากล้องส่องในคอไม่เจออะไรเลยต้องเอ็กซาเรย์ค่ะ
พอเอ็กซาเรย์ออกมาก็เลยเห็นนะคะมันเป็นเงาทึบแสงขาวนะคะ
วงกลมเนี่ยรัศมีประมาณสองเซนครึ่งขวางหลอดอาหารอยู่
ถึงขั้นต้องผ่าตัดนะคุณผู้ชม
เข้าห้องผ่าตัดวิสัญญีแพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจวิธีพิเศษไม่ให้สำลัก
ดมยาสลบนะคะส่องกล้องทางหลอดอาหารนะคะ
จนเห็นว่ามีเปลือกกุ้งสีเหลืองแทงติดอยู่ที่หลอดอาหารแบบแนวขวางเลย
ตรงตำแหน่งหูรูดระหว่างลำคอกับหลอดอาหาร
คุณหมอก็นำออกมาได้สำเร็จให้ยาต้านเชื้อห้าวัน
ติดตามอาการแล้วก็หายเป็นปกติค่ะ
นี่คือการรักษาภาวะสิ่งแปลกปลอมในหลอดอาหารนะคะ

เหลือแค่หางติดอยู่ตรงนั้นติดคอ
คือบางท่านก็ชอบทานเปลือกกุ้งไปด้วยไง
ใช่มันกรอบกรุบดี
ดิฉันเคยกล้างปลาติดคอก็ต้องไปหาหมอเหมือนกัน
คือกี่วันก็ไม่ออกคือต้องแบบคีบออกให้คุณหมอคีบออกให้